คุณผู้ชมคะไปดูเหตุปล้นทรัพย์กันหน่อยปกติแล้วเวลาที่เราเล่าข่าวเนี่ย
คือก็จะมาก่อเหตุปล้นทรัพย์ในร้านทองอะไรแบบนี้ใช่ไหม
คราวนี้มาก่อเหตุที่โรงแรมค่ะได้
ได้ทรัพย์ไปเนี่ยคือได้เงินไป สามหมื่น บาท
แล้วเขาก็ใช้มีดในการที่จะแทงพนักงานได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งด้วย
จริงภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพได้นะคะ
แต่ปรากฏว่ากลุ่มคนร้ายทั้งสามคนเนี่ย
ถอดเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดไปด้วย
คือต้องการไม่อยากให้ทิ้งหลักฐานเอาไว้ค่ะ

และตอนนี้ตำรวจก็กำลังเร่งไล่ล่าติดตามตัวอยู่นะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือโรงแรม Airport Residence
ตั้งอยู่ที่ถนนมหิดลตำบลหายาที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจได้รับแจ้งก็ไปตรวจสอบที่โรงแรมแห่งนี้เลย
พบพนักงานของโรงแรมก็คือนายยศกรเด็ดเดี่ยวยิ่งอายุ สามสิบ ปี
โดนคนร้ายใช้มีดฟันได้รับบาดเจ็บสาหัสที่แขนซ้ายสองแผล
โดยนายยศกรซึ่งเป็นพนักงานของโรงแรมเนี่ยก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเวลาประมาณสักตีห้าสี่สิบห้านาทีเนี่ยมีชายชะกันสามคนเข้ามา
แล้วเขาก็พูดภาษาไทยใหญ่ใช้เสื้อแขนยาวคลุมหัวมาด้วย
เป็นการปิดบังใบหน้าบุกเข้ามาในโซนรับแขกอะค่ะ
แล้วก็เดินตรงไปที่เคาน์เตอร์หรือค้นทรัพย์สิน
ทีนี้พอนายยศกรที่เป็นพนักงานโรงแรมเนี่ยเดินมาเห็น
ก็พยายามที่จะเข้าไปหาคนร้ายแล้วก็ถามว่าคุณเป็นใครเนี่ยมาทำอะไร
แต่ว่าหนึ่งในสามคนร้ายเนี่ยนะเข้ามาล็อกตัวนายยศกรจากด้านหลัง
แล้วก็ขู่ด้วยนะอยู่นิ่งอยู่เฉยห้ามเสียงดัง
นายยศกรพยายามขัดขืนค่ะแต่คนร้ายใช้มีดฟันที่แขนซ้าย
หลังจากนั้นคนร้ายก็กวาดเงินสดไปสามหมื่นกว่าบาท
และที่สำคัญหลักฐานต่างที่เก็บได้ในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะ
คนร้ายเอาไปด้วยเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะคะก็เป็นภาษณะในการขับขี่
หลบหนีไปตามถนนมหิดล
ซึ่งนายยศกรบอกว่าคนร้ายมาใช้เวลาในการก่อเหตุ

หลังจากที่เกิดเหตุค่ะตำรวจก็มีการประสานให้ชุดพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
เข้ามาเก็บพวกวัตถุพยานต่างเก็บลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายด้วย
และทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยสั่งการให้ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่
ลงพื้นที่ไปร่วมสืบสวนสอบสวนกับตำรวจท้องที่
จะได้เร่งหาเบาะแสของคนร้ายที่มาก่อเหตุ
เพราะตำรวจบอกว่าเหตุนี้ก็เป็นเหตุอุกอาจอุกชะกันเหมือนกัน
ก็ส่งผลกระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ถึงแม้ว่าจะดูภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมไม่ได้
แต่ว่ามันยังมีกล้องวงจรปิดแถวอาคารบ้านเรือนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะ
หลังจากนี้ก็จะมีการสอบสวนพยานแวดล้อม
เพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายทั้งสามคนมาดำเนินคดี